ไปดูเรื่องราวความรักของคนเป็นแม่กันบ้างครับ
แม่คนนี้สูญเสียลูกแบบไปกระทันหันเลยไม่ทันได้ล่ำลาด้วยครับ
ไม่รู้มาก่อนว่าลูกเป็นโรคหัวใจ
และนี่คือคลิปที่ในโลกออนไลน์เนี่ย
คือเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกน้ำตาซึมนะ
วันสุดท้ายที่ลูกเดินออกจากบ้านไปโรงเรียนครับ
คุณขวัญคุณผู้ชม แล้วประโยคสุดท้ายคือ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีลูกกลับบ้านอีกเลย
นี่คือน้องที่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ชุดนักเรียนนะเดินออกไปเหมือนทุกวันตอนเช้า
มีหมาวิ่งนำไปน้องก็เดินออกไปแบบนี้ครับ
หลังจากที่ชาวโซเชียลเห็นคลิปนี้
ทุกคนก็ไปให้กำลังใจแสดงความเสียใจกับผู้เป็นแม่
แม่ไม่มีโอกาสได้กอดร่ำลาลูกเลยครับ
ถ้ารู้ว่านี่คือวันสุดท้ายที่ลูกจะมีลมหายใจ
คงมีหลายคำที่อยากจะพูดหลายสิ่งที่อยากจะทำกับลูกนะครับ
เราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณแม่ธีรนันท์อายุ สามสิบ

เด็กชายพิษณุพงศ์เนี่ยอายุสิบสามขวบเท่านั้นเอง
คุณแม่พานักข่าวเข้าไปนี่คือห้องนอนของลูกชายครับ
และนี่ก็คือเท่ากระดูกที่วางไว้
นักเรียนของลูกเนี่ยวันที่ลูกใส่วันสุดท้ายก่อนจะสิ้นลม
แม่เอามาแขวนไว้อยู่ที่ปลายเตียง อยู่ที่ตู้เสื้อผ้า
น้องน่าจะชอบรถนะฮะก็จะมีรายรถติดเอาไว้
ผนังก็จะมีกรอบรูปของลูกชาย ติดเอาไว้
แม่ย้ายจากห้องนอนของตัวเองมานอนในห้องนอนของลูกชาย
ในวันที่ลูกไม่อยู่แล้วอะครับ แม่ย้ายมานอนอยู่ที่เนี่ย ค่ะ
คือแม้จะไม่ได้กอดลูกได้อุ่นเหมือนเมื่อก่อน
แต่อย่างน้อยๆได้อยู่บนเตียงที่ลูกเคยนอน
ได้กลิ่นเขาได้อยู่ในบรรยากาศของห้องที่ลูกเคยใช้ชีวิตอยู่
นี่ก็เป็นสิ่งที่แม่เขาบอกว่ายังพอช่วยให้เขามีเวลาทำใจ
แม่บอกว่า สิบห้า สิงหาคมวันที่เกิดเหตุครับ
ตอนเช้าลูกชายก็ลุกขึ้นแต่งตัวปกติเลยนะครับคุณขวัญคุณผู้ชม
ไม่มีอาการอะไรที่บ่งบอกเลยว่าน้องจะเสียชีวิต
แล้วพอช่วงบ่ายแม่ทักแชทไปคุยกับลูกปกติคุยทุกวัน
แต่วันนี้มันแปลกเพราะว่าทักแชทไปน้องไม่อ่าน
ทำไมลูกไม่อ่านปกติแม่ทักไปก็คุยตอบมาดี อา
เดียวครับครูโทรมาบอกว่าคุณแม่น้องเล่นกับเพื่อนแล้วเป็นลมนะ
ตอนนี้ทางโรงเรียนต้องพาน้องส่งโรงพยาบาลขออนุญาตนะ
คุณพ่อรีบบึ่งไปก่อนครับไปถึงโรงพยาบาลภาพที่เห็นคือน้องเนี่ยนอนนิ่งแล้ว
ปากซีดคล้ำแล้ว คุณพ่อบอกเห็นแบบนั้นเผื่อใจไว้แล้วครับ
ลูกอาจจะไม่อยู่ คุณหมอเดินมาบอกก็เป็นการยืนยันว่าน้องเสียชีวิตแล้วจริง
หัวใจล้มเหลวครับนั่นคือสาเหตุในเบื้องต้น
ปั๊มหัวใจช่วยชีวิตยื้อชีวิตแล้วกว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นผล
สุดท้ายก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็พาร่างน้องไปบำเพ็ญกุศล
คุณแม่บอกว่าไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ
คืออาจจะเคยสังเกตเห็นบ้างว่าน้องเนี่ยหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ
แต่ก็ไม่เคยพาไปเช็คสุขภาพแบบจริงจัง
จนน้องด่วนจากไปนี่แหละครับ
เพื่อนเขาโทรเข้ามาแต่เป็นคุณครูที่พูดสาย ว่าน้องเล่นกับเพื่อน
แล้วก็เป็นลม ขออนุญาตพาน้องออกไปโรงพยาบาลเอง
แม่ก็บอกว่าได้แล้วก็ให้ไปโรงพยาบาลทักษิณ
เพราะพ่อเขาอยู่แถวโรงพยาบาลทักษิณ
ก็ไม่นานพอพ่อตอนพอรถโรงเรียนเลี้ยวไปพ่อเขาก็ถึงพอดี
ตอนที่พ่อเขาเห็นก็คือน้องน่าจะเสียแล้ว
เพราะว่าน้องปากน้องก็คือแบบปากคล้ำมาแล้วอะ
ก็คือน่าจะขาดอากาศหายใจมาแป๊บนึงแล้ว
แล้วก็หมอก็พยายามปั๊ม
คือพี่ไม่เคยทราบมาก่อนไงว่าลูกเป็น
แต่แต่พอคุณหมอวินิจฉัยมามันแล้วก็พี่ไป ใช้ศัพท์แพทย์ที่คุณหมอเขียนมา
พอพี่ไปเสิร์ชอ่านก็คืออาการก็ตรงกับน้อง
พี่ก็เลยไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

หลังจากจัดการงานศพน้องเรียบร้อยก็กระดูกน้องก็ใส่โกรธ
แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในห้องนอนบริเวณหน้ารูปเนี่ย

ที่เป็นตัวแทนของน้องในวันที่น้องไม่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
คุณแม่บอกว่ารู้สึกไม่สบายครับ
มีอาการไม่สบายก็เลยไปหาหมอตรวจปรากฏว่า
พบว่าเป็นโรคหัวใจรั่วครับ

คือที่ผ่านมาแม่เองก็ไม่เคยได้ตรวจสุขภาพ
ซึ่งแม่ก็ไม่ได้ทราบว่าตัวเองมีโรคนี้ซึ่งเป็นโรคหัวใจรั่ว

และลูกก็อาการแสดงออกก่อนกำเริบก่อนและเสียชีวิต โอ้โห

ก็ขอให้คุณแม่แข็งแรงแล้วก็ดูแลสุขภาพ
อาจจะต้องใกล้หมอมากขึ้นเจอหมอบ่อยขึ้นหน่อยฮะ
เรื่องการตรวจสุขภาพนี่มันสำคัญจริงๆนะคะ